กลับมาที่คดีของภูมิกับโจ้ที่เมื่อวานนี้หลายคนอดตลับขับตานอนดูการแถลงข่าวนะครับ
แล้วก็สงสัยว่าเอ้าทำไมที่ข้อมือของภูมิกับโจ้ไม่ใช่กุญแจมือ
แต่มันเป็นเส้นเส้นโอ้ไม่เห็นต้องถ้าตามกฎหมายต้องเบลอนะฮะ
ถ้าเป็นกุญแจมือแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องเบลอไหมนะครับ
คือที่เราเคยเห็นเขารัดถุงรัดของอะไรที่มันหนักใหญ่มานะฮะ
อันนี้เขาเอามาในปัจจุบันสามารถเอามาเป็นคล้ายแทนกุญแจมือได้
นี่แหละครับเอาดูการจับกลุ่มภูมิกับโจ้นะฮะ
ผู้ต้องหาตามความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่กองปราบ
แล้วก็มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนสอบปากคำด้วยตัวเอง
เป็นภาพของภูมิกับโจ้หลังจากถูกควบคุมตัวอยู่ในชุดเสื้อยืดสีเขียวเข้มครับ

ข้อมือเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่นำเคเบิลไทยมาผูกเอาไว้ทั้งสองข้าง
แต่ว่าหลวมจังอะ คนดูถ่ายทอดสดคนดูเห็นภาพทำไมหลวมจังอะนะครับ
หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไม่ใส่กุญแจมือ
แล้วทำไมผูกเคเบิลไทยหลวมขนาดนั้นทั้งที่เป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
หนึ่งในคอมเมนต์นะบอกว่าควบคุมผู้ต้องหาใส่อย่างหลวม
ใส่เป็นพิธีเหรอทำอะไรให้มันรอบครอบหน่อยพ่อเอ้ย
มีอีกหลายความเห็นแล้วผมจะอ่านให้ฟัง
เคเบิลไทยหรือยางรัดถุงแกง ใส่เหมือนกลัวมันเจ็บ
ถ้าจะหลวมขนาดนั้นจะใส่เพื่อเหล่านี้คือคอมเมนต์นะฮะ
หรือบางคนบอกว่าทำไมต้องเบลอภาพกุญแจมือก็ไม่มี
หรืออายที่ใส่เคเบิลไทยหรือนะครับ
คนฆ่าใส่แค่เคเบิลไทยคนไม่ได้ฆ่าใส่กุญแจมืออย่างแน่นหนา
อันนี้เขาน่าจะหมายถึงที่นครสวรรค์อีกหกคนนะนะ
บ้างก็บอกว่าเคเบิลไทยที่ใส่ดูหลวมพลั้งมือฆ่าผู้ต้องหาตาย
พลั้งแน่นไปหน่อยงี้เหรอ นอกจากนี้ยังมีการถามถึงว่า
ทำไมไม่ใส่กุญแจมือไพ่หลังเหมือนตำรวจห้าคนแรก
หรือกลัวจะนั่งลำบากโอ้โหหลายคอมเมนต์ถาถมเข้ามาเหลือเกิน
บางคนก็มาให้ข้อมูลบอกว่าสมัยนี้เขาใช้เคเบิลไทยเนี่ย
แทนกุญแจมือตามหลักสากลตำรวจในต่างประเทศเนี่ย
ใช้เคเบิลไทยควบคุมผู้ต้องหามานานแล้ว
แต่ไม่มีใครโดนรัดสลวมขนาดนี้มาก่อน
แน่นอนมันแปลกนี่คือความเห็นจากโลกออนไลน์ครับ
มีรายงานจากนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะไม่ต้องเปิดเผยชื่อ
กับโจ้ว่าเส้นทางการเติบโตมันดูแปลกดูแปลกส่วนหนึ่งฮะ
แล้วตอนที่มาอยู่โรงพักนครสวรรค์แรกเนี่ยเรียกลูกน้องมาเหมือนเป่ากระหม่อม
เรียกน้องมาเป่ากระหม่อมและตลอดเวลาเนี่ยมักจะมีพฤติกรรม ข่มขู่
ลูกน้องเป็นประจำต้องฟังเสียงด้วยหูของท่านเอง
ประสบการณ์ประสบการณ์การทำงานของเขาเนี่ยเขาไม่เคยอยู่สถานีมาเลย
เท่าที่ดูประวัติ เขาจะอยู่ในหน่วยที่มันสูงเกิดจากพื้นที่
เช่นปศ หรือหน่วยอะไรที่มันไม่เคยลงมาเป็นสถานี
นอกจากไปอยู่ทางพิโลกอยู่หน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปทำงานอะไร
แล้วในส่วนของที่พวกลูกน้องที่เขาเอามาเนี่ยมันมัน มันไม่ใช่ลูกน้องนะครับ
วรรค์ไง เห็นว่าสารวัตรสืบเนี่ยรู้สึกจะมาจากเชียงใหม่นะ
บอกว่าเห็นบอกว่า ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้คนสารวัตรสืบแบบไอ้สารวัตรอีกคนที่โดนเนี่ยว่าร้องไห้
ว่าว่าแม่เมียมันป่วยเนี่ยมันก็

หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันกดดัน

แต่นี่คือนายตำรวจที่ยังรับราชการอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้
เผยพฤติกรรมเหมือนเข้าใจว่ารู้จักกันดี
ว่าภูมิกับโจ้เส้นทางเติบโตเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
อธิบายชัดเจนว่าจริงแล้วภูมิกับโจ้
โตมาจากปสปราบปรามยาเสพติดใช่
คำว่าปราบปรามยาเสพติดมันไม่เหมือนกับโรงพัก

ดังนั้นถือว่าเป็นหน่วยที่เหนือกว่าโรงพักอยู่แล้ว
แล้วไม่รู้อีท่าไหนอยู่ดีมาเป็นรองภูมิกับอยู่ที่พิศนุโลก
แล้วมาโตโป้งเลยอยู่ที่นครสวรรค์
ดังนั้นเส้นทางมันดูแปลกอันนี้ส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยวันแรกที่เสียงในนี้เผยนะฮะ
วันแรกที่ภูมิกับโจ้มาทำงานในโรงพักนครสวรรค์
เรียกมาถามมาแล้วบางคนเนี่ยเหมือนถ้าจะไม่ยอมทำตาม
ภูมิกับโจ้ก็มีคำสั่งที่ค่อนข้างเด็ดขาด
เหมือนไปไปอยู่เวรอะไรอย่างนี้ลักษณะแบบนั้น
ตลอดเวลาในการทำงานเนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์โมโหร้าย

อันนี้คือซุ่มเสียงจากนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะพูดถึงผู้กำกับโจ้ครับ
ค่ะนอกจากสื่อไทยนะคะก่อติดเรื่องของผู้กำกับโจ้แล้วนะคะ
สื่อต่างชาติหลายสำนักเลยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นในเอเชีย
หรือแม้แต่อเมริกาเขาก็เกาะติดเหมือนกัน
นี่ค่ะนี่ของญี่ปุ่นก่อน

เกาหลีญี่ปุ่น เกาหลีญี่ปุ่นมาหมดเลยนะคะ

นี่คือเห็นไหมแปลเป็นไทยมาให้ด้วย

ลแล้วค่ะเป็นภาษาแปลแล้วนะคะ
แล้วมีคนที่เป็นชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีที่เขาเคยมาอยู่ไทยนะ

เขาก็เคยโดนตำรวจไทยรังแก่นะ

ก็เกาะติดรายงานเหมือนกันนะคะ

เกาะติดนี่ความเห็นชาวญี่ปุ่นต่อคดีภูมิกับโจ้นะคะ

ตั้งแต่ไล่ล่าจนกระทั่งผู้กำกับโจ้มามอบตัวนะคะ

ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติด

เหตุการณ์การเค้นทรมานผู้ต้องสงสัย
ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ก็เลยทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเลยนะคะ
ทีนี้นอกจากนี้ยังมีหนังสือพิมพ์
รายงานบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจอย่างมาก

และตำรวจก็เพิ่งจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
จากการใช้กำลังในการปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงที่ออกมา
ประท้วงการทำงานของรัฐบาลตามท้องถนนนะคะ